ซีเกมนะครับนอกเหนือจากกีฬาฟุตบอลแล้วเนี่ยกีฬาประเภทอื่นนะครับเราก็คงจะมีข่าวมาฝากกันอย่างแน่นอนแต่ที่แน่ๆนะครับที่ต้องโฟกัสเพราะว่าฟุตบอลนอกเหนือจากบอลชายแล้วเนี่ยบอลหญิงเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเข้มข้นในการเตรียมทีมพอสมควรเหมือนกันและเราก็มีความหวังนะครับว่าเรานั้นจะกลับมาคว้าเหรียญทองอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ปี สองพันสิบสาม เราได้เหรียญทองครั้งสุดท้ายแล้วปี สองพันสิบห้า เนี่ยไม่มีการจัดบอลหญิงก่อนที่

กันในรอบชิงนั้นอยู่แล้วนะครับตามโปรแกรมเดิมนะครับของบอลหญิงประเดิมสนาม ยี่สิบหก พฤศจิกายนซึ่งนะครับจะเจอกับเวียดนามแชมป์เก่าซึ่งเป็นแชมป์สูงสุดห้าสมัยเท่ากันด้วยนะครับล่าสุดมีการปรับโปรแกรมนะครับแต่ยังใช้คำว่าอาจจะก่อนนะครับเพราะว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยได้รับแจ้งว่าการแข่งขันนัดแรกจะเปลี่ยนไปวันที่
ก็ต้องส่งใจช่วยนะครับทีมบอลหญิงเพราะว่า หลังจากนี้นะครับเราต้องดูผลงานกันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าพวกเธอนั้นยังไม่มีความชัดเจนด้วยนะครับเรื่องของโปรแกรมลีกในระยะยาวนะครับแล้วก็ซีเกมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์นะครับที่เรานั้นก็จะต้องรักษาสภาพร่างกายรักษาฟอร์มนะครับเพื่อลุยทางนะครับมองไกลๆไปถึงบอลโลกสมัยที่สามติดต่อกันนะครับซึ่งที่บอลหญิงเองเนี่ยผมเชื่อว่าด้วยมาตรฐานชุดเดิมๆที่ยังเล่นด้วยกันมารวมถึงเลือด
ใหม่ที่ผสมเนี่ยนะครับก็น่าจะสามารถผ่านการแข่งขันครั้งนี้ไปได้แต่จะถึงเป้าหมายเหรียญทองหรือไม่ก็คงต้องตามเชียร์กันครับ